มาดูต่อกันที่คนหล่อใจบุญกันบ้างดีกว่านะคะ
ลูกทุ่งหนุ่มหน้ามนต์เบิ้ลปฐุมราชค่ะนะฮะ
นอกจากจะเข้าวัดวัดทำบุญเป็นประจำแล้ว
ไม่น่าเชื่อนะยังไงเขาเข้าวัดจริง
เห็นอยู่แต่ร้านเหล้าอยู่แต่บนเวทีเข้าวัดเขาก็ไปเหมือนกัน
ช่วยเหลือชาวบ้านคนยากคนไร้ก็ไป
คือทุกครั้งที่เบิ้ลไปทัวร์คอนเสิร์ตตามต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
เนี่ยก็จะแวะทำบุญต่อที่บ้านเด็กกำพร้า
อย่างล่าสุดค่ะตามคลิปที่กำลังฮือฮาเลยเนี่ย

บ้านน้องเนี่ยค่อนข้างยากจนขาดทุนทรัพย์ในการเรียน

คุณผู้ชมเด็กกำลังเป็นสาวมันอันตราย
พอเบิ้ลรู้ข่าวก็เอาเงินทิพย์ที่ได้จากการเล่นคอนเสิร์ตนี่นะ

เอาไปมอบให้กับน้องถึงที่เลย
ย้ำชัดนะคะว่าความยากจนที่เบิ้ลไปลงพื้นที่เนี่ย
แต่ที่ทำเนี่ยเพราะว่าอยากจะช่วยคนที่แบบ

ไม่ได้ว่าเออทำบุญหาแสงหาเสียงอะไร

คนหล่อใจงามคนนี้กันเลยค่ะ

บ้านไม้ที่กำลังรอการปรับปรุง
ผมก็เลยบอกพี่ก้องว่าพี่งั้นงานนี้ผมขอเอาเงินตรงนี้

จะบอกเสมอว่าความจนความลำบากมันไม่ใช่คอนเทนต์
ความจนความลำบากมันไม่ใช่บันไดแห่งการมาทำกระแสในโซเชียลอยู่แล้ว
ถ้าผมไม่ตลกโปรกฮาร้องเพลงผมก็ไม่มีเงินตรงนี้ออกมาทำบุญ
คือบางทีในติ๊กต๊อกมันอาจจะมีคำพูดที่ดราม่าบ้างตลก
ดูรุนแรงมากแต่ทุกคอนเสิร์ตเราจะมีการขอโทษอยู่แล้ว

ส่วนประเด็นที่เบิ้ลชอบโพสต์แซวคู่จิ้นนุ๊กปาย

แล้วเวลาแท็กหากันในโซเชียลค่ะแฟนคลับของนุ๊กปายเนี่ย
ก็จะเอาไปโพสต์ไปแชร์ต่อกันแบบขำไง
แต่ถามว่าใครน่ารักที่สุดล่ะเบิ้ลตอบเลยว่ากล้องห้วยไร่

และด้วยความที่สนิทกันมากเวอร์ค่ะ
กอดชอบหอมกันตลอดแฟนคลับก็มาแซวกันเยอะเลย
รวมไปถึงแฟนสาวเคที่นี่นะ
ไลน์มาถามเลยด้วยความที่น้องเคตตี้เขาบินต่างประเทศบ่อย

หรือเปล่ามันยังไงมันจริงหรือเปล่า

น่ารักกว่ากันคะสรุป
นุ่งกับป้ายเลยครับผมผมว่ากล้องไม่ไล่

ผมแบบกับพี่ก้องจะเล่นกันมา

ไม่แต่เล่นเกินจนแบบว่าแฟนตัวจริงถามว่า

เราคบกันมาตั้งนานแล้วเธอรับได้ไหมอะไรอย่างนี้

หัวจะหัวจะหัวจะเวียน